จากข่าวที่ออกมาว่าหมอโรคหัวใจชาวอเมริกัน
เขาชื่นชมประเทศไทยบอกว่าไทยเก่งนะ
ติดหนึ่งในห้าของประเทศที่ควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ยอดการติดเชื้อถ้าดูจากลักษณะของกราฟ
มันเป็นกราฟทรงระคังคว่ำ

เรื่องนี้ก็จริงต้องทำให้เราไม่ประมาทอยู่เหมือนเดิมนะฮะ

และขณะเดียวกันนะครับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง
ก็ยังต้องรอการแก้ไขอยู่
วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงทั้งสองเรื่องนี้นะครับ
เรื่องของการได้รับการชื่นชมแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับ สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับ
เป็นเรื่องที่จะต้องพูดกันซ้ำซาก
เรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านเวลานี้
ซึ่งเขาบอกว่าภาพภาพเดียวเนี่ยมันอธิบายแทนคำพูดได้มากมาย

มีภาพที่เขาส่งในออนไลน์เรื่องหนึ่ง มาจากชลบุรีครับ
มาจากชนบุรีเป็นภาพที่ชาวบ้าน
เขาไปรอเข้าคิวเพื่อจะรับเงินแจกครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท

อบจชนบุรีจะเป็นผู้แจกจ่าย
เขาตื่นกันมาตั้งแต่
บางคนตื่นตีสอง บางคนตื่นตีสาม
เพื่อมารับแจกเก้าโมงเก้าโมงวันนี้ครับ

สภาพแถวเนี่ยยาว
ก็เลยนั่งคิดดูซิว่า
คนต้องตื่นตั้งแต่ตีสองตีสาม
เพื่อมาเข้าคิวรับแจกเงิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ใช้เวลาตั้งไม่รู้กี่ชั่วโมง
ถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริง

ชาวบ้านหลายคนบอกกับคนที่ถ่ายคลิปว่า
ที่ต้องยอมทนยอมเดือดร้อน

เพราะตอนนี้ยังไม่มีงานทำ

และกำลังจะไม่มีอะไรจะกิน

เขาคงไม่ลำบากมาขนาดนี้

พูดด้วยภาพเนี่ยมันเห็นชัดกว่า

เริ่มลามไปทั่วภูมิภาค

เพราะกิจกรรมกิจการนายจ้าง

แล้วตอนนี้ถึงแม้จะมีการผ่อนปลน

สถานการณ์ของแต่ละร้าน

เปิดขึ้นมาไม่กี่วันปิดต่อ

ไม่คุ้มค่าจ้างไม่คุ้มค่า

เพราะร้านหนึ่งนั่งได้ไม่กี่คน

ก็ไม่ได้ต้องเว้นระยะห่าง

ในจำนวนไม่กี่คนที่นั่งได้
ลูกค้าก็ยังไม่มาใช้บริการ

กินอาหารนอกบ้านให้น้อยที่สุด

เมื่อเปิดขายแล้วขาดทุนก็ปิดต่อ

กิจการเจอสภาพอย่างนี้

ผมฟังเจ้าของห้างมาเล่าให้ฟัง

คนที่มาเข้าห้างใหม่เนี่ย

ของยอดเดิมที่คนมาเดินห้าง

ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้

ใช้จ่ายจ่ายใช้เงินให้น้อยที่สุด

ไม่หมุนเวียน กำลังซื้อไม่มี

แล้วก็จะมีสภาพที่คนตกงาน

เดือนที่ห้าก็คงยังหางานทำไม่ได้

เงินเยียวยาไม่มีจะทำยังไง

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

รัฐมนตรีกระทรวงการคลังบอกว่า

ไม่มีจะกิน

ตัวเลขการก่ออาชญากรรมฉกชิงวิ่งราวจี้ปล้น
มีสถิติสูงขึ้นกว่าเดิม
แต่ว่าที่ไม่ค่อยเป็นข่าว
เพราะรู้กันในวงตำรวจว่า

ก็ลงบันทึกประจำวันไว้เฉย
เจ้าทุกข์ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็ไม่ยอมไปแจ้งความ
เพราะว่าแจ้งความก็คิดว่าไม่ได้อะไร
แต่พอเจอมากหน่อยไปแจ้งความ
แจ้งความตำรวจก็ลงบันทึกประจำวัน
แต่ว่าไม่ไม่ดำเนินคดีนะครับ

จำนวนของการบันทึกประจำวันไว้เฉยเนี่ย
มีมากกว่าที่ดำเนินคดี
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
เวลาเราติดตามข่าวเรื่องตัวเลขอาชญากรรม

จริงแล้วเนี่ยตัวเลขมันน่าตกใจ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่า
ทั้งหมดเนี่ยกำลังจะบอกว่า
มาถึงวันนี้ฝ่ายหมอกับฝ่ายภาคธุรกิจ
จะต้องจะต้องตกลงร่วมกันครับ

คุมการระบาดให้ได้
โดยให้คนได้ทำมาหากินได้เหมือนเดิม

ไม่ปิดทางคนทำมาหากิน

แต่ไปปิดช่องทางคนทำมาหากิน

สภาพตอนนี้เป็นสภาพที่เราคุมการระบาดได้

เมืองไทยเก่งคุมการระบาดได้

ช่องทางทำมาหากินของคนถูกปิด
แล้วเปิดขึ้นมาก็ไม่เหมือนเดิม
แล้วก็เปิดขึ้นมาก็ก็ ก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้
อันนี้แหละเป็นเรื่องที่จะทำยังไง
อย่างวงการมวย วงการมวย
วงการหมอนวดแผนโบราณเนี่ย

คนวงการนี้ก็เยอะนะครับ

เขายอมทำทุกอย่าง

ถ้าปิดทางให้เขาทำมาหากิน

เขาก็มีความชำนาญมีความถนัดเฉพาะตัว

มันก็เป็นกระแสไปอย่างนั้นนะครับ
เช่นนักกีฬาไปขายทุเรียน
เมื่อกี้ลิเกไปขายอะไร

เพราะว่าเขาถนัดเรื่องของเขา
ก่อนหน้านี้ก็มีลิเก

ไปขายโน่นขายนี่

เขาก็เอาตัวรอดปรับตัวได้ดี
แต่มีสักกี่ลายที่จะทำอย่างนั้นได้
ดีที่สุดคือเปิดช่องทาง
เปิดช่องทางให้เขาทำมาหากินได้
ผมถึงบอกว่าฝ่ายหมอกับฝ่ายนักธุรกิจ

แล้วก็นายกรัฐมนตรีต้องฟังทั้งสองฝ่าย
การตัดสินใจจะต้องอยู่บนพื้นฐาน
ที่บอกว่า คุมโรคระบาดให้ได้
แต่เปิดทางให้คนทำมาหากินให้ได้มากขึ้น
ตอนนี้ในหลายประเทศเขาก็ใช้สูตรนี้
ประเทศบอกตายเป็นตาย

เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าปลดล็อก คืนเส้นทางการทำธุรกิจ

มาตรการต่างก็ตามมา ก็ตามมา
ฉะนั้นวันนี้วันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญที่
สบคและนายกรัฐมนตรีจะต้องตัดสินใจ ว่า
จะต้องมีมาตรการผ่อนปลนกับอาชีพต่างยังไง
มีคนบอกว่า โควิดนั่นเนี่ย
เราเราไม่กลัวแต่เรากลัวผีโควิด

ผีโควิดคือการหวาดระแวงและกลัวเรื่องโควิดจนมากเกินไป
คนในวงการเมืองบางคนบอกว่า
บางช่วงเนี่ยผู้มีอำนาจในบ้านเรา

คือเออะไรก็ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่คุณทักษิณดำเนินการทำการ
ก็เลยมีศัพท์ว่ากลัวผีทักษิณ
คราวนี้เราก็ถูกหาว่า กลัวผีโควิด
ฉะนั้นสิ่งที่เรียกร้องก็คือว่า
อยากให้ช่วยกันคิดสูตรและเห็นความสำคัญ
ของการที่จะเปิดช่องทางให้คนทำมาหากินกันมากขึ้น
ให้เขาได้อยู่ได้ และต้องตอบคำถามให้ได้ด้วยว่า
จากนี้ไปถ้าอยู่สภาพอย่างนี้ คนไม่มีจะกินมากขึ้นมากขึ้น

อ้าวปิดท้ายวันนี้เมื่อกี้นั่งดูข่าว
เพราะว่าถูกรถตู้ สองคันขวางทาง
เปิดหวอก็แล้วเปิดไซเลนก็แล้วยังไม่หลบ

จะต้องช่วยกันบอกให้รู้ด้วยว่าเรื่องนี้ผิดกฎหมายแล้วจ
ส่วนบุคคลเขาทำผิดกฎหมาย ควรจะประจานให้รู้ว่า
ป้ายทะเบียนเขาเนี่ยหมายเลขอะไร
ให้ดีเนี่ยคนถ่ายคลิปควรจะซูมเข้าไปด้วยซ้ำไป

คนแบบนี้ ควรจะได้รับการลงโทษจากสังคม

อันนี้ก็อันนี้ก็ติงไว้หน่อยในฐานะ

กลัวเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากเกินไป

แต่ว่าคนทำผิดกฎหมายแบบนี้
ต้องไม่เบลอและต้องประจานครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ